ส่วนกรณีที่มีพนักงานนะคะของสกสคพนักงานสาว
ถูกยิงเสียชีวิตที่บริเวณสนามยากหน้าคุรุสภาในกระทรวงศึกษาธิการ
เหตุนี้อุกอาจมากเกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้ว
ผู้ที่ก่อเหตุเป็นผู้ชายที่เข้ามาติดพันธุ์แต่ว่ามีภรรยาแล้วนะคะ
หลังจากที่ตำรวจกดดันอยู่นานค่ะ สิบเอ็ด วันผ่านไป
ญาติได้ประสานเข้ามาที่ตำรวจบอกว่าขอเข้ามอบตัว
แล้วก็เข้ามอบตัวที่บ้านญาตินี่แหละนะคะอยู่ที่พื้นที่จังหวัดอ่างทอง
เช้าวันนี้ตำรวจเตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ขณะที่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงเองเลยค่ะ
นายจำลองพุ่มมาลัยอายุ สี่สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา
ถูกตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูทร
หลังจากที่ก่อเหตุยิงนางวาสนาบุราครเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู
และบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าสกสคเสียชีวิตที่บริเวณสนามหญ้าหน้าคุรุสภา
และถูกจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง พร้อมอาวุธปืน
ก็คือเป็นการประสานเข้ามาของญาตินะคะบอกว่า
อยากจะเข้ามอบตัวหลังจากที่ถูกกดดันตอนนี้ถูกกดดันมาก
เชื่อว่าถูกติดตามตัวอยู่แล้วก็กลัวถูกวิสามันฆาตกรรม
ไม่แล้วเขาเผยมาบอกนี้เขานอนไม่หลับเลยสักคืน
เหมือนมีวิญญาณมาหลอกหลอน
หลังจากที่ไปพบตัวมีอาวุธปืนแถมมีเงินสดด้วยนะคะ

ได้ให้การรับสารภาพบอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
โดยอ้างว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์

ที่สถานีตำรวจนครบานดุสิต
ในข้อหารักทรัพย์รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์
ซึ่งบิ๊กไบท์คันนี้นายจำลองบอกว่า
ซื้อมาด้วยตัวเองไม่ได้ขโมยมานะคะ

การกู้เงินกองทุนสวัสดิการ
เขาบอกว่าพยายามจะกู้ร่วมกัน
ส่งเอกสารให้หน่อยแต่ไม่เดินเรื่องให้สักทีนะคะ

ก็พยายามขอเงินแต่ฝ่ายหญิงพยายามบ่ายเบียงอยู่เสมอ
และวันเกิดเหตุเดินทางมาขอเคลียร์ปัญหาทั้งหมดเลย
ก่อนที่จะมีปากเสียงกันแล้วก็มีการวางแผน
ว่าจะเจาะยางพอเจาะยางต้องไปไหนไม่ได้แน่นอน
แล้วก็พยายามที่จะเข้ามาคุยก็เลยมีปากเสียงกัน
และพบว่าผู้เสียชีวิตพูดคุยกับชายอื่นด้วย
ผ่านทางแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งบันดาลโทษะ
ก็เลยลงมือก่อเหตุขึ้นค่ะ
ผมปล่อยเองเพราะว่าเพื่อเขาจะไม่คุย
พอเขาเลิกงานลงมาได้เขาจะเปิดรถปึ้งถอยออกไปเลย
ไม่คุยจะไม่คุยเลย
ให้ให้นั่งคุยกันเออดูที่มันมันยังไง

เรื่องเรื่องรถเรื่องอะไรเรื่องเงิน
แล้วก็เรื่องมาเจอเรื่องผู้ชายที่อยู่ในในโทรศัพท์ด้วยว่า
เพราะสาเหตุของคนนี้ใช่ไหม
ที่ไม่ยอมทำเรื่องกู้เรื่องอะไรให้ผมเนี่ย
ซึ่งน้องทีมงานเขาก็รู้ว่าผมแค้นเรื่องรถมามานานแล้ว
น้องหลายคนก็บอกอ้าวพี่ขาวเขาไปจากพี่แล้วก็ทำไมเขาถึง
เขาถึงมาแจ้งความจับพี่ทำไมเพราะเป็นรถพี่นี่

บอกว่าช่วงที่ก่อเหตุพอก่อเหตุยิงเสร็จแล้ว
ตัวเองนี่คิดจะฆ่าตัวตายตามเลยนะคะ

ปรากฏว่าเพื่อนที่ทำงานเป็นคนขับรถเหมือนกันเห็น
ก็เลยวิ่งเข้ามาแล้วก็ตะโกนให้คนอื่นช่วย
ตัวเองก็ตกใจนะคะก็เลยวิ่งตะเลิศหนีไป
โดยตลอดระยะเวลาที่หลบหนี สิบเอ็ด วันที่ผ่านมานอนไม่หลับเลยนะคะ

มองเห็นแต่หน้าของนางสาววาสนาผู้เสียชีวิตตามหลอกหลอน
ขณะที่พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร

เปิดเผยว่าคดีนี้ตำรวจได้สืบเบาะแสว่า
ผู้ต้องหาพยายามจะติดต่อกับพันรยา
ซึ่งเป็นข้าราชการครูในจังหวัดอ่างทอง
และมีการเบิกถอนเงินสดหนึ่งล้านบาท

โดยหลังจากนี้จะมีการเชิญตัวพันรยา
ที่เป็นข้าราชการครูมาสอบปากคำด้วยเช่นกันนะคะ
จากอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งในวันนี้จะมีการควบคุมตัวนายจำลองผู้ที่ก่อเหตุ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุที่อาคารคุรุสภานะคะ
รวมทั้งฝากขังที่ศาลอาญารัชดาผลัดแรกด้วย
นอกจากเรื่องนี้ที่ตำรวจสนใจก็คือ
เงินหนึ่งล้านบาท ได้มาอย่างไรได้มาด้วยวิธีไหนนะคะ ครับ
ตำรวจให้ความสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วย ครับ